ท่านนายกเห็นเห็นเห็นเห็นความวุ่นวาย

จะเสนอแก้ปัญหายังไงคะ ผมคิด
เมืองทำการเมืองให้มันให้มันดีขึ้นได้อย่างไร

ด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราทุกอย่างก็กลับ
ไปที่เก่าทั้งหมดนั่นแหละนะอัน นี้ขอให้ขอเวลาหน่อยนะ ไม่ สมมติดิ ถ้า ถ้าสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์ได้ เป็นเป็นได้ เป็นนายกแน่ๆ เนี่ยคิดว่า คิดว่าจะคุมสภาพการของการเมืองพรรคร่วมแบบนี้ได้ไหมคะ เป็นเป็นแน่ ใช่ไหมคะ ไม่ สมมติ ผมยังไม่รู้เลย
จะทำโครงการต่างมาก็ตามนะ
มันจะเป็นลักษณะเดิมมันต้องมันมีกรรมการให้มีเขาเรียกอะไร คณะตรวจสอบอยู่แล้วของนายกรัฐมนตรีนะซึ่งวันนี้
มาแล้วจะมีปัญหาอยู่ก็ส่งกลับไปทั้งหมดนั่นแหละไม่ให้เอาเข้ามาให้เข้ามา
กระบวนความทั้งหมดไปทบทวนกฎหมายมติ
ครมต่างมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ต้องมีรายละเอียดมาทั้งหมดอะไม่ใช่เสนอมากระดาษสี่ห้าหน้า
อนุมัติผมก็คงให้ได้เข้าใจยัง แล้วแล้วก็มีกติกาเรื่องยุทธศาสตร์ชาติอีกต้องตอบตรงนี้ด้วยแผนแม่บทอีกละ
แล้วการใช้งบต่างๆมันต้องอยู่ในกรอบกำหนดของพรบการเงินการคลังด้วยใช่ไหม
มองแบบคนเก่าๆนะมองแบบ ก่อนหน้าเป็นนายกด้วย
หรือเป็นนายกด้วยในครั้งนี้ก็มองเห็นก็เหมือนเดิม

เรื่องบรรยากาศสภาไทย เห็นแล้วทุกข์ใจไหมคะ ไม่

แล้วอย่างนี้นายกคิดว่าตัวเองตัดสินใจผิดนะมาอยู่ตรงนี้หรือว่ายังตัด

หน้าต่อ กับเหตุการเมืองแบบเนี้ย การ
มีสองอย่างนะอย่างแรกก็คือ

ตอบให้อย่างนี้ อะไร ได้แล้วก็ เกม นายกคะเกม มาแน่นอนนะคะ
คือมาแล้วก็ต้องดูว่าทำงานได้ไหม
ด้วยเป็นการตัดสินใจของนายกหมดเลย
นายก ใช่ค่ะ ของพรรคประชารัฐเหรอ เออแล้วพรรคอื่นว่าไงถ้าเขามาร่วมก็เขาไม่ได้
ก็อำนาจอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐไงเพราะว่ามีเป็นเป็นเสียงมากที่สุดในการฟอร์มตั้งรัฐบาล
เขายกอำนาจในการตัดสินใจ เมื่อวันเสาร์เมื่อวันอาทิตย์ค่ะเขาบอกว่าให้อำนาจท่านนายกในการตัดสินใจเลย
ถ้าเกิดท่านนายกชวนท่านประวิตรมาเขาก็โอเคท่านนายกจะชวนไหม

แต่แต่ว่าก่อนที่จะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเนี่ยท่านนายกในฐานะที่
ก็ต้องดูสิใครเป็นนายกก็ต้องดูว่าที่แต่ละพรรคเสนอมาเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
เข้าใจไหมแล้วทั้งหมดเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยเห็นชอบร่วมกันหรือเปล่า
ไม่ใช่พรรคนี้เห็นด้วยพรรคนี้เห็นชอบตรงนี้พรรคนี้เห็นชอบนี้
แล้วมันจะไปยังไงล่ะ ถ้าเอาทุกพรรคมารวมกันทั้งหมดเนี่ยมีคณะรัฐมนตรีมากกว่าหกสิบคนอีกแล้ว
ท่านนายก ครับ ส่วนการแก้รัฐธรรมนูญ นะคะ ท่านนายกท่านนายก คิดว่ารับไหวใช่ไหม คะกับ การเมืองที่มองเห็นในตอนนี้คิดว่ารับไหวไหม เอาไหวไหม นายกต้อง ไหวใช่ไหมถ้าถ้าอยู่มันก็ต้องให้ไหวนะ นักแต่ นักการเมืองเขา ต่อ รองเก่งนะครับเหมือนแบบ เขามีเงื่อนไขมีอะไรตลอด เวลาเรา รับมือ เหรอก็เป็น กติกากติกาพร้อมพร้อมสู้ศึกในสภาใช่ไหม กติกา
ทำไมมองว่าสภามันคือศึกล่ะ ต้องมองว่าสภาเนี่ยเขาต้อง ก็ดูเหมือน มันอาจจะป่วนเยอะกว่าเดิม
ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนนั่นคือหลักการสำคัญ
ไม่ว่าจะสภาไหนก็ตามนะ
อะไรที่เป็นประโยชน์ให้ชาติแล้วทำในสิ่งถูกต้อง

ก็จะเถียงกันไปกันมาอภิปรายมันเป็น
บทบาททางการเมืองก็ ว่าไป นายนายก นายกแต่เขาจะแก้รัฐธรรมนูญนะคะถ้า